เพลง
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วล่ะค่ะ
หลังจากที่คุณน็อตไปปฏิบัติภารกิจของป้าหน่อย
ตอนนี้ก็คงจะหิวแย่แล้วล่ะเนาะ
เรารีบตรงเข้าครัวไปอิ่มอร่อยและสุขภาพดี
ป้าหน่อยครับผมไปทำปรุงดินเรียบร้อยหมดแล้วครับ
เดี๋ยววันนี้เรานำเสนอเป็นขนมจีน แต่ว่าแตกต่างจากที่อื่น
ปกติเห็นสีอะไรคะ สีขาว
วันนี้ไม่ไม่อยากกินสีขาวแล้ว เบื่อแล้ว เบื่อแล้ว
นะคะทำให้มันน่าสนใจน่าตื่นเต้นนะคะ
ก็เลยอยากจะชวนมาทำขนมจีนน้ำยา
มันมีเส้นขนมจีนที่มีสี
วันนี้เมนูก็คือขนมจีนน้ำยาที่เป็นมังสวิรัติ

และที่สำคัญก็คือว่าขนมจีนเราจะย้อมสีด้วย

ใช่ ใช่ใช่ใช่
ระหว่างรอขนมจีนเปลี่ยนสีนะ
เราก็มาทำตัวน้ำยากันดีกว่า

ก็สารพัดเลยมีเห็ดอะไรก็ใส่เข้า

ยังไงบ้างครับ ก็ อันนี้เนาะหางกะทิ หางกะทิแล้วก็

เราอ๋อมีเคล็ดลับในการเอาไปต้มซะก่อน

เติมหางกะทิเพื่อที่จะให้มันมีแบบ

ค่ะค่ะก็เริ่มปั่นเลย

ทีนี้ก็ต้มทำให้เป็นความร้อนแล้วก็ปรุง
ปรุงรสก็จะเป็นปรุงรสด้วยเกลือนะคะ
ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากแบบนี้
คนเมืองอย่างเราเราก็สามารถลองทำทานเองง่ายที่บ้านค่ะ
แต่ถ้าซื้อพืชผักต่างมาทำเอง
ก็อาจจะเจอกับสารพิษตกค้างจากสารเคมีก็ได้
วันนี้ป้าหน่อยเลยขอฝากเคล็ดลับดี
มาฝากคนเมืองให้ได้ลดปริมาณสารพิษตกค้างกันง่าย
ด้วยน้ำยาล้างผักตัวนี้จ้า
น้ำยาล้างผักนี้นะคะได้จากการนำผักและผลไม้มาหมักรวมกับสารให้ความหวาน
อาจจะเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำอ้อยหรือน้ำผึ้งก็แล้วแต่จะเลือกใช้ค่ะ
โดยทั่วไปนะคะจะทำการหมักในภาชนะปิดเป็นเวลาอย่างน้อย สาม เดือนถึง หนึ่ง ปี
เราก็จะได้น้ำหมักอินซีที่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อน
สามารถนำมาแช่ผักผลไม้ไข่ไก่ข้าวสารหรือเนื้อสัตว์

และเพิ่มระยะเวลาในการเก็บรักษาผักผลไม้ไข่ไก่ข้าวสารและเนื้อสัตว์

ซึ่งวิธีนี้คุณผู้ชมสามารถนำไปทำเองที่บ้านก็ได้
หรือจะหาซื้อผลิตภัณฑ์นี้ตามร้านค้าทั่วไปก็ได้นะคะ
เอาละฮะตอนนี้ก็พร้อมนะครับกับขนมจีนน้ำยาแบบมังสวิรัติเลย อ่าน้ำยาเห็ดเลยค่ะ
หลังจากที่เอาขนมจีนไปนึ่งกันเรียบร้อยแล้ว

ส่วนผักเครื่องเคียงเราก็จะเอาผักในที่มีในสวนนี่แหละ ใช่

จะเห็นได้ว่าถ้าตักมาจะเห็นว่ามันมีเนื้อ

มีความข้นอยู่แต่จริงก็มาจากเห็ดนี่เอง

ใช่ อืม เหมือนขนมจีนน้ำยาทั่วไปเลย

มีความอร่อยสำคัญที่สุดคือมีความอร่อย

คือป่วยอะค่ะหลังจากนั้นก็เลยไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ

แล้วตอนนั้นพอเราหันมาดูใส่ใจเรื่องสุขภาพ

มันดีขึ้นอันหนึ่งเนี่ยที่เคยเป็นประจำนะคะ

พอหลังจากที่เราไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยไมเกรนหายไป

เราสามารถจะบอกได้ว่าอาหารรักษาเราได้
ใช่ค่ะอาหารที่เขาเรียกว่าอาหารเป็นยาเนอะ
ครับผมตอนนี้เปิดมาเจ็ดปีนอกจากปลูกทำแล้วมีสอนด้วย
สอนด้วยเพราะว่า คนเมืองเนอะอยากอยากมีสุขภาพดีไม่มีที่ทำไง
เราก็เลยเปิดอบรมค่ะปลูกผักเดือนละครั้ง

สอนก็เมื่อกี้ที่ที่ทำคือปรุงดินเนอ

ทำไมซื้อดินมาแล้วทำไมปลูกแล้วมันตาย
มันก็จะมีเคล็ดลับนะคะก็จะมีการอบรม
นอกจากนั้นก็จะมีการพึ่งพาตนเอง
ตัวอย่างเช่นทำสบู่ใช้เอง

มันยากนะกว่าที่ธุรกิจอะไรจะเปิดมาได้ยาวนานขนาดนี้นะ
แล้วยิ่งธุรกิจที่เกี่ยวกับธรรมชาติด้วย

อุปสรรคก็คือหนึ่งพื้นที่ที่เห็นเนี่ยนะคะ

แต่ว่า หลายคนเนี่ยค่ะก็เข้ามาสนับสนุน
เช่นมีโครงการต่างก็เข้ามา support เรื่องทุนให้

ก็คือคุณน็อตอยู่บ้านเนี่ยอยากทานโทรศัพท์มา

พวกผักสดผลไม้สดก็ส่งด้วยเหมือนกัน ส่งถึงบ้านค่ะ
แต่ว่าอันนั้นเนี่ยแอบกระซิบเลยเป็นเป็นระบบสมาชิก

เรามีเกษตรกรรายย่อยเล็กนะคะ

เราใช้ชื่อว่าโครงการตะก้าปันผัก

หลังจากที่ได้มาทำเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพแล้วเนี่ย
มันส่งผลให้ดีกับตัวเราและคนอื่นอย่างไรบ้างครับ
คือในส่วนเราเนี่ยมันเห็นเพราะเรากินเนอะ
แต่ส่วนหนึ่งที่มันที่มันสั่นสะเทือนก็คือว่า

เป็นโครงการที่เกษตรกรรายย่อย

เพราะพวกรายย่อยนี้ไม่สามารถจะส่งออกหรืออะไรได้ นะคะ ครับผม
เราก็ให้เขาเนี่ยมาส่งผักให้เรา
เขาก็จะมีรายได้แล้วเขามั่นใจเลยว่า
เขาสามารถปลูกโดยที่เป็นแบบออร์แกนิกอะ

แล้วในราคาที่เขามั่นใจได้ด้วย

มุ่งมั่นในเรื่องของการทำอาหารเพื่อสุขภาพ

หน่อยลองบอกข้อดีของการใช้ชีวิตแบบนี้
ให้กับคุณผู้ชมบางท่านที่อาจจะยังใช้ชีวิตอย่างประมาทอยู่บ้างนะครับผม
ข้อดีของการมารับประทานอาหารที่
ปลอดสารพิษแล้วก็เป็นมังสำรัดแบบนี้มันดียังไงครับ
คือหลายคนเนี่ยก็จะให้คุณหมอเป็นคนสั่ง

ใช่ไหมฮะทำไงที่เราจะกลับมาดูแลตัวเอง

เพราะฉะนั้นตอนนี้ ป้าเชื่อว่าความรู้เนี่ยหลายคนมี

ก็อยากจะให้เริ่มเลยค่ะเริ่มจากตัวเรา

ข้ามสะพานแขวนมาปุ๊บลงสุขสวัสดิ์ปั๊บกลับรถ

ก็เจอซอยราชบุรณะ ก็เจอซอยราชบุรณะ
ใครสนใจเรื่องของสุขภาพนะครับก็สามารถมาที่ได้
ได้ทั้งรับประทานอาหารอิ่มท้องอิ่มความรู้ด้วยนะครับ มีความรู้กลับไป

เมนูเส้นและความรู้เพื่อสุขภาพที่เรานำมาฝากกัน
ในวันนี้น่าจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจในการเลือกทานอาหารให้กับคุณผู้ชมได้บ้าง
เห็นไหมคะว่าอาหารเพื่อสุขภาพนั้น

เพียงแค่เรารู้จักเลือกรับประทานอาหารให้ดีสุขภาพของเราก็จะดีตามไปด้วยค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้าเหล่าคนรักเส้นแพ็คกระเป๋าไว้ให้พร้อม
แล้วมาร่วมเดินทางไปเหนือสุดแดนสยามจังหวัดเชียงราย
เพื่อค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ
พบกับเมนูข้าวซอยน้ำสู้เมนูเส้นประยุกต์จากสิบสองปันนา
เมนูบะหมี่ผัดยูนารสชาติต้นตำรับแท้
ต่อด้วยเมนูแพ็คเชอรี่พาสต้าสอดไส้ชีสสไตล์เม็กซิกัน
เรียกว่าทริปเดียวครบทุกรสชาติอย่าพลาดเชียวนะจ๊ะ
เพื่อค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติพบกับเมนูเส้นอนาชาติ